คุณผู้ชมครับชาวบ้านที่นี่เขาบอกเขาไม่ทนแล้วเหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นสภาพที่เขาขายผัก

ที่นี่เขาบอกไม่แพ้กันทนมาเป็นสิบปี

อบตทางผู้ใหญ่หลายที่หลายครั้งแล้วค่ะ
ยังไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขอะไรเลยค่ะ

รองทางประหลัดประหลัดอบต.
แล้วก็อบตสมาชิกอบต.

เลย พวกเราอยาก
ถนน พื้นที่เราจะได้สัญจรง่ายดายกว่านี้จริงไหมพวกเรา

นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านประปืดนะฮะ
หมู่ห้าคุ้มโคกธนงตะบนสลักใด
เขาบอกถนนเละแบบนี้ชาวบ้านเลยประชดนะ

ประชดกันแบบนี้ซะเลยนี่แหละฮะ
โดยเฉพาะฤดูฝนฤดูทำไล่ทำนานะ
ชาวบ้านนักเรียนเนี่ยต้องเดินต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝ่าโครนตมหลบ
หลุมหลบบ่อเนี่ยฮะไม่หลบได้ยังไงอะ
ซ้ายก็แอ่งขวาก็แอ่งนะครับทุลักทุเลรถก็ล้ม
บางคันรถใหญ่ก็ติดลมนักเรียนไปโรงเรียนในสภาพยากลำบากนะครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรแต่แสนสาหัสเหลือเกิน
นางสาวบุษราคำฐานครนะครับท่านเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเล่าบอกว่า
เวลาฝนตกหนักนะโอ้มันเป็นหลุมเป็นบ่อนักเรียนสกปรกเลอะเทอะไปหมดนะฮะ
เคยร้องเรียนไปที่อบตสลักใดแล้วนะครับเขาก็เอายังไงรู้ไหม หินคลุกหินคลุกทำไมฮะ
หินคุกมาเทเทเทเทเสร็จปั๊บก็นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บเดียวท่านมันก็ยุบ
ใช่สิยุบแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมอีก

ขณะที่เมื่อไม่นานมานี้นะครับไปร้องอีก

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกต่อไปที่อบตสลักใดอีกเงียบอีกนะ

เห็นใจในความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อย

ไม่ใช่เรียกร้องเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในสุรินทร์นะ
เขาเรียกร้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี
บอกว่าด้วยช่วยฟังแล้วก็ดูเสียงเล็ก
ปัญหาเล็กของชาวบ้านแถวนี้ด้วยเถอะ

แต่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านจะสามารถลุยแก้ได้ทุกอย่างหรือเปล่านะ
จริงแล้วก็ต้องมาจากในท้องถิ่นมาก่อนแหละ